หญิงสาวคนหนึ่งเธอหอบลูกชายวัยห้าหกขวบ
ขี่จักรยานยนต์หนีตายข้ามจังหวัดกลางดึกกลางดื่นนะฮะ
ชาวบ้านต้องไปช่วยกันถามว่าเกิดอะไรขึ้น
บอกว่าหนีสามีมาสามีเนี่ยคลั่งยาอย่างหนัก
ทุบตีตลอดจนทนอยู่ด้วยไม่ไหวแล้ว
หนูย่านหนูตกใจหนีตายเออค่ะ
หนูก็ล้มลงบานีอากับอาวกับหลาน
หนูก็เห็นว่าตีหนู มาช่วยติบัดนี้

อน ในหมู่บ้านค่ะ บ่กล้าแลกกับคนติดยานะ
นี่ฮะเธอบอกที่บ้านก็มีใครกล้าช่วย
เลยต้องพาลูกหนีตายมา
นี่เขามาช่วยกันไว้ได้นะครับทุกผู้ชมครับ
ตรงนี้คือโรงเรียนบ้านคอดอนแคนนะครับ อยู่ที่ตำบลค้อใหญ่อำเภอกู่แก้วจังหวัดอุดรธานีนะฮะ
ครูที่โรงเรียนเนี่ยช่วยเหลือไว้นะครับสองแม่ลูกนะฮะคุณแม่ชื่อคุณวันเพ็ญอายุสี่สิบเอ็ดปีนะครับ
ลูกชายเพิ่งห้าหกขวบนี่จักรยานยนต์ที่ขี่มาด้วยกัน นะมาตั้งแต่เมื่อยี่สิบสามสิงหาคมนะครับ
สองแม่ลูกเนี่ยขี่จักรยานยนต์ออกจากบ้านบ้านอยู่ที่อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร
ขี่มากลางดึกนะ ขี่มาถึงโรงเรียนแห่งนี้ที่อำเภอกู่แก้วจังหวัดอุดรธานี
ไปต่อไม่ไหวมาบอกที่โรงเรียนบอกขออาศัยหลับนอนหน่อยได้ไหม
หนีตายมาขี่จักรยานยนต์ข้ามจังหวัดหนีสามีมา ถูกสามีใช้ไม้ตีใช้กำปั้นทุบนะ
เพราะโกรธที่ขอเงินไปซื้อยาบ้าแต่เธอไม่มีให้
นี่ฮะ เธอบอกเธอขี่มาแบบไร้จุดหมาย ขี่จากบ้านที่สว่างแดนดินสกลนคร
ขี่มาเรื่อย ขี่มาแบบทั้งมืดทั้งกลัว จนข้ามจังหวัดมาถึงอุดรธานี

พอขี่มาถึงแถวโรงเรียนเนี่ยนะฮะโรงเรียนบ้านค้อดอนแคนเนี่ย
ลูกชายบอกแม่บอกแม่แม่ เดี๋ยวหนูจะช่วยให้รอดนะ
เอาอย่างนี้แม่ แม่ขี่ไปตามแสงไฟที่มันส่องขึ้นฟ้า
แล้วเดี๋ยวคงจะเจอคนที่จะช่วยเราได้ เธอก็เลยขี่ไปตามแสงไฟเรื่อย
จนมาถึงโรงเรียนโรงเรียนบ้านค้อดอนแคนตอนนั้นเขาจัดงานพอดีนะฮะ อ่า ค่ะ
มีงานแบบสะดงแสดงดนตรีหมอลำพวกนี้
ลูกชายบอกแม่ขี่ไปตามแสงไฟ ตอนนี้มันมืดมาก
มาถึงก็มาเจอคุณครู เลยบอกครูบอกขออาศัยหลับนอนหน่อยได้ไหม ค่ะ
ครูก็เลยให้ไปนอนที่ห้องสมุดนะฮะ ให้แม่กับลูกคู่นี้ไปนอนที่ห้องสมุด
แล้วก็แจ้งข่าวกันนะขอความช่วยเหลือผ่านสื่อมวลชนด้วย
ท่านผู้ชมครับผู้สื่อข่าวของเราที่ลงพื้นที่ไปนะฮะ
โรงเรียนบ้านคอดอนแคนนะครับอยู่ที่อุดรธานีนะ
ให้ความช่วยเหลือสองแม่ลูกนะ
พบว่าครอบครัวนี้น่าสงสารมากนะฮะ
พ่อครัวกับแม่ครัวโรงเรียนก็มาช่วยดูแลด้วยนะครับ
คือทางฝั่งของคนที่เป็นแม่เนี่ยบอกว่าวันเกิดเหตุ
สามีบอกว่าจะเอามีดฟันคอเธอ จะฟันคอให้หลุดเลยนะ ค่ะ
อยู่ด้วยกันมาสิบกว่าปีเนี่ยสามีเสพยาตลอด
จนมาตอนนี้เนี่ยหนักข้อมากถึงขั้นหลอน
คือหลอนแบบว่ายังไงบางทีหลอนแบบได้ยินเสียงกระรอกเสียงตุ๊กแก
วิ่งอยู่บนหลังคาบ้าน ก็หาว่ามีคนปีนบ้าน
จะมาหาเธอเป็นชู้กับเธออย่างนี้
เอาตะปูเนี่ยไปตอกติดกับรองเท้าของเธอเอาไว้ นะ
เป็นกับดักรอบบ้านใช้เส้นเอ็นขึงประตูห้องน้ำ
จนบางทีเธอเนี่ยมองไม่เห็นเกือบถูก
เกี่ยวคอบาดคอจนขาดก็มี
ต้องหนีออกมาจากบ้านเพราะว่าอยู่ไม่ไหวแล้ว
สามีเนี่ยวันจะฆ่าเธออย่างเดียว ทางบ้านญาติพี่น้องหนูไม่เอาหนูแล้วค่ะถ้าหนูยังอยู่กับเขา เราตัดสินใจยังไงถึงเอาลูกหนีมามันมันมันเกิดอะไรขึ้นตอนวินาทีนั้น วินาทีนั้นก็คือว่า มันไม่ไหวแล้วมันจะฆ่าอย่างเดียว
มีดฟันคออย่างเดียวค่ะ ค่ะเตรียมมีด มีดค่ะมีดก็อยู่รอบบ้านเลยค่ะกับพวกกับดักอะ
คุณครูที่ช่วยเหลือสองแม่ลูกนี้นะฮะคุณครูสมชายอินทนูนะครับ
ครูโรงเรียนบ้านค้อดอนแคนบอกว่า คืน ยี่สิบสาม สิงหาคมเนี่ยที่โรงเรียนมีกิจกรรมอยู่นะฮะ
ทีนี้ก็มีสองแม่ลูกเนี่ยขี่จักรยานยนต์แล้วร้องไห้มา
ตำรวจที่เข้ามาดูแลความปลอดภัยที่งานเนี่ยเขาเห็นก่อนนะ
สองแม่ลูกนี่ก็เล่าให้กับเจ้าหน้าที่ฟังนะ
แล้วเจ้าหน้าที่เขาก็แจ้งกับทางโรงเรียนโรงเรียนก็เลยให้ที่พัก
ให้อาศัยหลับนอนไปก่อนนะฮะเพราะสงสารเด็กด้วยอายุเพิ่งห้าหกขวบนะฮะ
ขณะเดียวกันตอนนี้มีหลายหน่วยงานเข้ามาช่วยเหลือแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
พมด้วยทั้งหน่วยงานด้านการศึกษาในพื้นที่ด้วย
มาทั้งสกลนครที่เป็นบ้านเกิดกับที่อุดรธานีที่หนีมาเลยนะฮะ
เดี๋ยวจะส่งแม่กับเด็ก ไปอยู่ที่บ้านพักเด็กสกลนครก่อน
ให้มีที่พักพิงก่อน ทีนี้ทางแม่ของเด็กเนี่ยบอกว่าต้องการหย่ากับสามีนะฮะ ต้องการหย่าให้เด็ดขาด เดี๋ยวทางเจ้าหน้า
จะไปช่วยเหลือดูแลตรงนี้ให้ ก่อนจะขึ้นรถออกไปจากโรงเรียนนะครับท่านผู้ชมครับ
คือมีข่าวว่าสามีของหญิงคนนี้เนี่ย
เขาก็ขี่ซาเล้งตามหาลูกกับเมียอยู่เหมือนกันนะ
ทางตำรวจกับฝ่ายปกครองก็เลย บอกว่าเดี๋ยวต้องดูแลอย่างใกล้ชิด
กลัวว่าตามมาเจอเนี่ยเดี๋ยวจะยุ่งเพราะว่าทางฝั่งของภรรยายืนยันว่าไม่กลับไปอยู่ด้วยอีกแล้วนะฮะ
คือสามีเขาหาลูกกับเมียไม่เจอเจ้าหน้าที่ทางนู้นก็เลยบอกว่าเออเนี่ยมันมีเหตุการณ์อย่างนี้นะ
เอาเป็นว่าต้องพาลูกกับเมียไปอยู่ในที่ปลอดภัยก่อนเพราะเขาไม่อยากอยู่ด้วย
คนนี้ที่ทำร้ายภรรยาจนต้องพาลูกหนีจนไปเจอตัวนะฮะ แล้วก็คุมตัวมาสอบปากคำที่สพ.
สว่างแดนดิน นี่คนนี้นะฮะ พร้อมกับตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดด้วย
นะ คือเจ้าหน้าที่เนี่ยให้เข้าไปปัสสาวะเพื่อตรวจหาสารเสพติด
ในห้องน้ำของโรงพักสว่างแดนดิน แต่นายชัยยัน คือออกมาเนี่ย
ไม่มีขีดขึ้นเกี่ยวกับการเสพยาเสพติด เขาใช้น้ำฮะ ไปเอาน้ำเนี่ย
หอดใส่ที่ตรวจนะฮะ เจ้าหน้าที่ก็เลยให้ปัสสาวะอีกรอบนึงแล้ว
ตรวจใหม่อีกรอบนึง คราวนี้เป็นสีม่วงอย่างชัดเจน ก่อนที่เขาจะ
สารภาพว่าทำร้ายเมียจริงนะแต่อ้างว่าเมียเนี่ยมีชู้จับได้
หลายครั้งแต่ให้อภัยตลอดแต่เมียเขายืนยันว่าไม่จริงนะฮะ
ในวันเกิดเหตุ วันอังคาร ไม่ไม่เสพยา เรารู้สึกผิดไหมที่เราทำแบบนั้นลงไป ไม่ ไม่ครับ ไม่ครับ ผมผมทำอะไรครับ

อย่างที่เขาอ้าง ผม

เอ่ออะไรนะไอ้ตี โยนอะไรผม
ที่ว่ารุนแรงเลยครับ
แต่คนที่เขาทำรุนแรงมันมีรูปภาพที่

คือถ้าถ้าจะเลิกกับผม
เขาเนี่ยไปมีมีชู้เลย

คือเรื่องการเสพยาเสพติดนะครับท่านผู้ชมครับ
ส่วนเรื่องการทำร้ายร่างกายภรรยาเนี่ย

สพสว่างแดนดินว่าไม่ติดใจเอาความ
แต่ขออย่างเดียวคือขอหย่า
พรุ่งนี้เจ้าหน้าที่จะนัดหมายมาเจรจาพูดคุยกัน
นี่เพราะฝั่งภรรยาเนี่ยยืนยันว่าขออย่าขาด ค่ะคุณผู้ชมคะที่พั